คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้ด้วยกัน
มีการแชร์เอาไว้ในเพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงอินร่างทรง
เป็นกลุ่มร่างทรงนะคะแล้วก็มีทั้งคนที่ร่วมพิธีกรรมชายหญิงเนี่ยค่ะ
ไหว้ครูรำถวายองค์เทพและไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
คุณผู้ชมเชื่อว่าเห็นคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมก็อาจจะเกิดคำถามในใจว่าเอ๊ะ
มันเป็นคลิปเก่าหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ไปดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยเฉลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
ดัง สถาน ลูกน้องพระนมกราบก้มอัญชุลี บารมี แม่ใหญ่

ของสบค และ

ก่อนหน้านี้หนึ่งพฤษภาคม
ตำหนักร่างทรงเคยจัดพิธีไหว้ครู
ฟ้อนรำถวายองค์เทพ
มีร่างทรงมีลูกศิษย์เข้าร่วมงานเยอะเลย
บางคนก็ใส่หน้ากากอนามัยแหละ
แต่บ้างก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ

ปีนี้แหละปีหกสี่ไม่ใช่คลิปเก่า

แต่ก็เป็นการทำกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเยอะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวตามความเชื่อ

ส่วนคลิปนี้ค่ะสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
พิธีไหว้ครูลูกศิษย์ลูกหานุ่งขาวห่มขาว
ฟ้อนรำเนื้อหาก็มีลักษณะเพลงคล้ายกับการบูชาพญานาค

นี่นะคะก็มีการร่ายรำแบบนี้ตามจังหวะเพลงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อีกทีไม่ใช่คลิปเก่าสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรานะคะ
ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดี
บ้านหลังที่ทำพิธีไหว้ครูนั่นแหละค่ะ

มีเสือมีถังน้ำแข็งมีพานทอง

นาริสก็เลยไปคุยกับหมอทำขวัญ
ที่เข้าร่วมงานตามคลิปภาพ
นายทวีโรธหรือหมอตี

ห้าสิบห้า หมอตีเนี่ยเป็นหมอทำขวัญ
ที่ทำพิธีเปิดสวรรค์อันเชิญเทพเจ้า
มิถุนายนที่ผ่านมาสองวันก่อนนี้เอง
อันเชิญเทวดาบอกว่า ให้รู้ว่ามีการจัดพิธีแบบนี้
หมอตีบอกก็เห็นแล้วแหละว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดสิบเก้า
แต่ทำยังไงได้เขาเชิญไปไม่มีรายได้อะตอนนี้
คนทำพิธีก็รู้จักกันชวนไปทำพิธี
ได้ค่าจ้างตั้งสองพันเขาก็ไปค่ะเขาบอกแบบนี้

คนที่มีองค์พ่อปู่ฤษีพระศิวะพญานาคพญาครุฑ

แล้วแต่ว่าใครมีองค์องค์ไหนอย่างนี้

แต่หมอตีบอกว่าผมใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะ
แล้วคนที่มาร่วมงานตอนแรกก็ใส่หน้ากากอนามัยตามปกตินะ
แต่ที่เห็นบางคนไม่ใส่เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

พอองค์ลง พอเทพประทับร่างถอดออก องค์ลง องค์ลงแล้ว

อืมก็เลยต้องถอดหน้ากากกันแบบนี้
ทางเจ้าภาพนะครับเขาได้โทรมาว่าอยากจะขอเชิญหมอ
ซึ่งผมเป็นหมอขวัญฮะ ก็ขอเชิญไปช่วยอ่านอ่านองค์การ
คือให้ไปแบบถวายเทวดาให้หน่อยไปเรียบเรียงให้หน่อยว่า
เนี่ย เอ่อเขาได้จัดทำถวายเทวดา
ตอนแรกเลยใส่ใส่แล้วเหมือนกับเขาองค์ลงหรืออะไรไม่รู้
อยู่เขาก็ถอดออก
อย่างนั้นแหละครับแต่แต่ผมแต่ผมบอกก่อนนะ ตอนที่ผมเข้าไปเสร็จ
ก่อนจะเริ่มพิธีผมก็ประกาศแล้วบอกว่าขอความกรุณาทุกทุก
ไม่อยากให้มีปัญหาขอขอให้ทุกท่าน ใส่แมสกันทุกคน นี่ฮะ
คือตอนที่ขอเนี่ยองค์ยังไม่ได้ลง พอองค์ลงมาทีนี้ไม่รู้
ว่ายังไงองค์ท่านถอดแมสออกหมดเลยนะฮะคือหมอตีเนี่ยบอกว่า
เจ้าภาพที่เขาจัดงานเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาขออนุโย่งอนุญาต
อะไรหรือยังเรื่องการรวมกลุ่มอะไรพวกเนี้ยเขาจ้างผมมาทำขวัญแล้วผม
ก็มาก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้
สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าภาพเลยฮะเจ้าภาพที่จัดพิธีไหว้ครู
แล้วก็เป็นร่างทรงด้วยนะเจ้าภาพเนี่ยเขาเป็นร่างทรงเท้ามหาพรมนะ
ชื่อร่างทรงยักษ์นี่ครับ ร่างทรงยักษ์เนี่ยบอกว่าใช่
ผมจัดงานจริงแต่ผมไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้เชิญเหล่าถวยเทพอะไรต่างนานาเนี่ย
มาร่วมพิธีด้วย นะ คือที่ผมจัดเนี่ยผมก็จ้างหมอตีมามาทำขวัญนะในพิธีแล้วก็ทำพิธีไหว้ครู ค่ะ
ผมก็ทำของผมคนเดียวนี่แหละ แต่แหม่มันบังเอิญเหลือเกินผมก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วย
ทีนี้บรรดาสำนักต่างเขาเห็นผมไลฟ์นะเขาก็มีองค์มีเทพกันเขาก็เลยแห่มากัน
เรียกว่ามากันแบบโดยไม่ได้นัดหมาย
กลัวโควิดต่างคนต่างกลัวไอ้พวกที่มาพอดี แฟนเขาก็อยากจัดภายใน

มันเป็นงานบุญ เป็นงานบุญเราหาแรงกัน
พอบางคนเขาก็เคยพ่อเคยไปช่วยเขา
เขาก็มาแล้วก็ปากต่อปากก็สิบสิบกว่าคน

เป็นเพื่อนที่มาบางคนก็มาคืนสอง
ครับครับครับครับประมาณนั้นประมาณนั้นร่วมกัน
นี่ฮะมันมีคำถามเกิดขึ้นในใจท่านผู้ชมแน่นอน
ว่าเอาแล้วแหมช่วงนี้ยังไม่จัดไม่ได้เหรอ ใช่
ร่างทรงยักษ์เขาบอกเราว่าไม่ได้ไม่จัดไม่ได้
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหมีโรครุมร้าว
หอบหืดความดันข้อกระดูกเสื่อม

เพราะว่าไม่ได้ทำพิธีไหว้ครูบูชาองค์
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็เลยจำเป็นต้องทำ ค่ะ
คือคุยไปคุยมาเนี่ยกำลังเล่ากันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะอยู่ดีดี ร่างทรงยักษ์เนี่ย
หรือว่าร่างทรงเท้ามหาพรมอะเหมือนกับนี่ฮะนาริสอึ้งเลย

องค์ลงมาประทับร่างคุยกับนาริสซะอย่างนั้น
คือร่างเนี่ยป่วย
แล้วก็เป็นโรคก็แต่ไม่ได้นับถือไม่คือ
หลบหลีกคือไม่รับท่าน
แล้วขี่ขี่รถไปแล้วก็

มอเตอร์ไซค์ล้มซี่โครงหักไปสี่ซี่
ประมาณวันที่สองที่สาม
แล้วองค์ข้างในเนี่ย ก็ลงมาด่าร่างว่า
มึงผัดวันประกันพรุ่งว่าจะทำให้กู
กูก็เลยลงโทษมึง

ใจเย็นๆครับใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวยา
ก่อน ใจเย็นก่อนครับใจเย็น เกิดอะไรขึ้นครับ คือทำกับแฟน
คือว่า ร่างของท่านเนี่ย คือลงด่าร่างทั้งซี่โครงหัก แล้วเมียก็บอกว่าโอเคยอม
นะเจ้าค่ะออกไปจะจัดงานไหว้ครูให้ นาริสตกใจเลย นาริสเลิกลักเลิกลักหันไปมองข้างหลัง
อยู่ดีเอาองค์ไปแล้วเหรอ นี่ฮะเนี่ยครับทุกผู้ชมครับเขาชี้แจงว่าอย่างนี้ แต่เอาเป็นว่าผู้ใหญ่บ้าน
เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับเลยมาห้ามเลยนะฮะบอกห้ามจัดอีกแล้วนะฮะ หลายๆฝ่าย
เขาก็ได้อ้างว่าตอนมาร่วมเนี่ยเขาก็ได้ใส่แมส
เขาบอกว่าตอนพอองค์ลงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ได้ถอด
ตรงนี้เราก็บอกว่ามันเราก็เข้าใจตรงนั้นแต่ว่าคุณก็ต้องให้ความร่วมมือ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนไปสัมผัสอะไรมา
แล้วในพื้นที่เราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงสูง
ก็อยากให้ ทุก ทุกคนหรือ ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกันมา ป้องกัน
อ่าแม่องค์ไม่องค์ยังไงเนี่ยคือคือถ้าไม่ได้จัดจริงเนี่ย
คือร่างทรงยักษ์คนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะตายแน่
เพราะว่าเขาเคยมีเหตุกงเหตุการณ์อะไรต้องทำพิธีไหว้ครูอะไรประมาณอย่างนี้

เนี่ยเผลอเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะตายแน่นอนนะ ทุกผู้ชมครับ